คลิปนะคะสองคลิปเด็ดค่ะคุณผู้ชม
ชาวต่างชาติคนหนึ่งเขารีวิวการขึ้นรถบัตรในเมืองไทย

อะไรอะ

Special ไดไอซ์ เออ

ตอนนี้ดิฉันรู้สึกหน้าชาค่ะ
ด้านซ้ายก็ชาด้านหน้าก็ชาด้านขวาก็ชานะคะ

ฝรั่งยูจะทำแบบนี้ไม่ได้ นะคะ เออ

รู้สึกคันจมูกยิบเลยปุ้ยตอนนี้ เนอะเนอะ
ภายใต้รอยยิ้มเนี่ยแฝงด้วยน้ำตาแล้วก็อาการชาเลยนะจะ
บอกให้นะคะเป็นคลิปสั้นเจ็ดวินาทีค่ะ
คุณผู้ชมสะเทือนหัวใจคนทั้งประเทศเลยนะคะ
แล้วยิ่งเห็นข้อความที่เจ้าของคลิปโพสต์เตือนสติบอกว่า

ดีนะเขาไม่บอกว่าเป็นรถบัสของเจ้าไหน

เนอะแล้วปรากฏว่าพอคลิปนี้เนี่ย

ปรากฏว่ามีคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยนะคะ

บางคนขอโทษแทนเจ้าของรถด้วยนะคะออกตัว
ขอโทษแทนเจ้าของรถด้วยนะคะขอโทษด้วยที่ต้องเจออะไรแบบนี้

มีคนทำแป้งหกหล่นหรือเปล่า
ตบปุ๊บแป้งก็เลยกระจายแบบนี้นะคะ

ถ้าดู ดี
มันเป็นคราบฝังแน่นมากกว่าหรือเปล่า
แต่เยอะแบบนี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันนะ

ฝากไปถึงบรรดาผู้ประกอบการ